คุณผู้ชมคะมีเหตุฆ่ากันตายที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
แถวบางขุนเทียนกรุงเทพอะค่ะเป็นเพื่อนรุ่นพี่
ก่อเหตุฆ่ารุ่นน้องนะคะแล้วก็ลักษณะการก่อเหตุก็คือ
เอาปืนตบหัวเอามีดกระหน่ำแทงไปหลายแผลมากเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่บ้านหลังนี้นะคะอยู่ในพื้นที่บางขุนเทียน
เป็นเหมือนบ้านเช่าของคนงานก่อสร้างอะค่ะเขาก็เช่าให้ลูกน้องพักอาศัยกันอยู่
ชั้นสามตรงทางเดินนะคะพบร่างนายรุ่งราวีแสงโยธาอายุสี่สิบสองปี
หรือในรุ่งค่ะนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดถูกแทงด้วยมีดปอกผลไม้
มีแผลถูกแทงที่อกสองแผลที่ท้องอีกแผลหนึ่งกระเป๋ากางเกงด้านหลังมีปืนเก้ามมของผู้ตาย
อยู่กระบอกหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนก่อเหตุค่ะก็ไม่ได้หนีไปไหนนายชัยพรวันโนรักหรือในจิ๋ม
อายุห้าสิบเอ็ดเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตายก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
สภาพคือเมาค่ะก็มีมีดอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็หัวแตกด้วยนะคะ
ก็มีการประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่สอนอท่าข้าม
ผู้ต้องหาบอกว่าตัวเขากับผู้ตายเป็นคนงานรับจ้างปูพื้น
ในจ้างคนเดียวกันก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันจนเมาค่ะ
เนี่ยหลายครั้งเนาะเวลาดื่มเหล้ากันเมาแล้วมันมีเรื่องทุกทีเลย
ทำงานด้วยกันแท้นายจ้างคนเดียวกันแท้
พอดื่มเหล้าจนเมาแล้วแบบนี้ค่ะผู้ตายเดินขึ้นมาทุบประตูที่ห้อง
แล้วไปกล่าวหาว่าเนี่ยเอาเปรียบทำงานไม่เต็มที่กินแรงนะ
ผู้ต้องหาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรผู้ตายก็เดินลงไป
สักพักผู้ตายเดินขึ้นมาที่ห้องอีกเอาเท้าถีบประตู
นายชัยพรผู้ต้องหาก็เลยบอกว่าเลยเปิดประตูถามว่าเป็นไรเนี่ย
อืมผู้ตายเอาปืนตบหัวจนเลือดอาบเลยนะคะ

แทงใส่ผู้ตายไปจนผู้ตายเขาเสียชีวิตนะคะ
รู้บอกว่าผมมาช่วยงานมันผมก็เลยโทรบอกเจ้านาย

ผมก็เปิดออกผมก็ถามว่าเป็นอะไร
แล้วก็ปืนตีหัวผมเลย ตี อืม

ครับผมก็ไม่รู้จะจับอะไรได้อะพอมีดผมก็อยู่นั่นพอดี

ได้ยินเสียงผู้ตายพูดเสียงดังมากบนชั้น๓

คนเจ็บมาหาค่ะแล้วก็บอกว่าพาไปหาหมอหน่อย

คนตายเอาปืนตบหัวก็เลยเอามีดแทงสวนไป
เขาก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ
ก็เลยคุมตัวนายชัยพรผู้ต้องหา
ไปส่งฝากขังที่สารอาญาธนบุรี

ก็ตัวผู้ต้องหาเองก็บอกว่ามันเป็นการป้องกันตัว
จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผู้ตายก่อนเลย

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้าน
หลังเกิดเหตุนะคะช่วงเวลาสองทุ่มสิบ
เก้านาทีภาพนี้ค่ะตัว

หลังจากก่อเหตุแทงไปแล้วนะคะแทงในรุ่งตายไปแล้วนะคะ

มือขวายังถือมีดอยู่เลยมีดที่ใช้ก่อเหตุ

แล้วก็เดินถือมีดวนไปวนมาน่าเครียดเลยค่ะ
คุยโทรศัพท์กับใครไม่รู้มือก็ถือมีดอยู่แบบนี้
ทุ่มยี่สิบเก้านาทีตัวผู้ก่อเหตุก็นั่งซุดอยู่ข้างประตูทางเข้าบ้าน
เพื่อนร่วมงานที่อยู่ห้องด้านล่างก็เดินออกมา
ตัวผู้ก่อเหตุก็เลยเดินไปที่หน้าบ้านนะคะ
ทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะมีเพื่อนร่วมงานผู้หญิงสองคน
มาถึงที่บ้านหลังนี้แล้วก็ขึ้นไปดูร่างผู้เสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุก็เดินตามขึ้นไปด้วย
เพื่อนร่วมงานก็จูงแขนผู้ก่อเหตุลงมาข้างล่าง
มารอเจ้าหน้าที่นะคะให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
ตอนสักเวลาประมาณสามทุ่มสิบนาทีค่ะ
โอ้โหดูสินี่ฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา

ยังมีร่องรอยคราบเลือด
ลักษณะสาดกระเด็นไปทั่วบริเวณเลยนะครับ
นี่ฮะบันไดที่เขาเดินขึ้นเดินลงกันเนี่ยในกล้องวงจรปิดตรงนี้แหละฮะ
คือวันนี้น้องชายของผู้ตายมาเก็บเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ด้วยนะครับ
เพื่อจะเอากลับไปบ้านเกิดที่สกลนคร
น้องชายบอกว่าพี่ชายมาทำงานเป็นคนงานปูพื้นร่วมยี่สิบปีแล้วที่เนี่ย
ที่ผ่านมาพี่ชายกับนายชัยพรเป็นญาติห่างกัน
ก็ไม่ค่อยลงลอยกันเท่าไหร่อยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงแบบนี้มาก่อน
รับว่าปกติพี่ชายชอบพกปืนติดตัวไว้ตลอดเวลาก็เพื่อไว้ป้องกันตัว
ซึ่งปืนพี่ชายเนี่ยพี่ชายเคยบอกว่าความจริงมันยิงไม่ออกหรอก
นี่อันนี้น้องเขาบอกอย่างนี้นะ น้องชายบอกว่าจะขอดำเนินคดีคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะครับ
เนื่องจากพบพิรุษตรงที่เขาบอกว่าพี่ชายเขาเนี่ยใช้ปืนตบหัวเขาก่อนเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะทำไมปืนยังเหน็บอยู่ด้านหลังของศพพี่ชาย
เรื่องงานครับ คนที่ตายโทรไปบอกลูกพี่

ว่าคนที่ก่อเหตุไม่ทำงานช่วย

ครับแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะครับอยู่หน้างานก็ปกติ
ผมถามว่าทำไมมึงทำขนาดนี้มันเถียงผมอีกว่ามันเอาปืนมาตีหัวกูก่อน
ไม้ทำร้ายกันรุนแรงขนาดนี้นะครับ วันเกิดเหตุน้องชายของผู้ตายเนี่ยเป็นคนวานเธอกับเพื่อนๆให้มาช่วยดูในรุ่ง พอมาถึงเนี่ยก็เจอนายชัยพรผู้ก่อเหตุ ซึ่งก่อเหตุไป
แล้วแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีจะหลบหนีไปไหน
แต่ลักษณะก็ดูเหมือนกับเมา

ไปถึงก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็มีปืนเนี่ยเหน็บอยู่ที่ด้านหลัง
เขาพูดแค่ว่า ไปดูมันหน่อยเขาบอกว่าเขาเป็นคนแทงมัน
ไม่ใช่ตายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่

ก็เห็นผู้ตายนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ค่ะ
แต่ส่วนมากคนก่อเหตุเวลาเขาแบบ
กินเหล้ากินอะไรอย่างนี้เขาพูดไม่ค่อยเข้าหูค่ะ
ไม่เคยค่ะส่วนมากเคยเห็นเขาพูด

มีปากเสียงพูดกันแต่ไม่เคยต่อยไม่เคยอะไร

น้องชายไปรับศพพี่ชายที่นิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนะครับ
จากนั้นก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะ
หลังจากนี้จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ

ผู้ต้องหาก็คุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ